นายบุญรักษ์ยอดเพชรประธานอกคศ.
เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิศนุโลกอุตรดิตถ์
การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไทยสู่สมัยสากล
การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ที่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี
อันเป็นเอกลักษณ์ที่สอดคล้องกับประสานวิถีชีวิตมาอย่างยาวนานของคนในท้องถิ่นชุมชน
และเป็นผลผลิตจากการเรียนการสอนของครูวิชาประวัติศาสตร์
สำนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ตลอดจนส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้เป็นสื่อ
โดยมีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบสื่อดิจิทัลออนไลน์
อาทิการแทงหยวกแลแห่นาคของโรงเรียนนครไทย
การทำข้าวพันผักของโรงเรียนลับแลพิทยาคม
และการทำเมี่ยงคำของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาเป็นต้น